สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เปิดบ้านเอาชนะเมียนมาไป สี่ ประตูต่อศูนย์

แกรมการฝึกซ้อมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ด้วยการลงสระเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ

ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
รวมทั้งสตาฟโค้ชได้พาลูก
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับได้พาลูกทีมลงเล่นในเกมชนะเมียนมา สี่ต่อ

ขณะที่ผู้เล่นซึ่งลงสนามไม่ครบ เก้าสิบ นาทีก็เข้าฟิตเนสเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
เพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วในการออกตัว
ด้านธนบุญเกษารัตน์กองหลังทีมชาติไทยที่ถูกเผยคลิปออกมาก่อนหน้านี้ว่าว่ายน้ำไม่เก่ง
แต่เจ้าตัวได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าชอบว่ายน้ำนะครับ
และกำลังหัดว่ายน้ำให้เก่งเหมือนเพื่อนๆครับ ไม่เขาก็แซวกันเฉยๆครับเขาก็เล่นน้ำอะไรเงี้ยธรรมดา ครับผมก็ชอบเล่นน้ำก็ไม่ไม่มีอะครับก็คือ อยู่ที่บ้านก็แบบ มันจะมีสระน้ำที่บ้านอยู่แล้ว จริงๆแล้วเราชอบ
ส่วนควันหลงหลังเกมเมื่อวานนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เก็บคลิปภาพน่ารักๆของสลาวุธมาสุข
ศูนย์หน้าที่ทำไปแล้ว สาม ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้

ลูกสาววัย แปด เดือนมาประกบคู่กับมงคลทศกรัย
ที่อุ้มน้องอุ้มน้องมาวินลูกชายวัยห้าเดือนครับ
เป็นคุณพ่อป้ายแดงด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ส่วนเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินได้โพสต์ภาพผ่านอินสตราแกรม
สื่อความหมายอวยพรวันเกิดให้กับปีโป้ศิโรธชัดทอง
ที่มีส่วนช่วยทำประตูให้ไทยชนะ สี่ต่อ
ในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีเมื่อวานนี้ด้วยครับ
สำหรับรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบหก แข่งกันแบบเย่าเยือน สอง นัดนะครับ
ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนอินโดนีเซียก่อนวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
และหลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
จะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ